ไปดูเรื่อง ไม่ไม่ไม่ เมากันต่อสิ ไม่พูดกันต่อสิ ไม่ฉันคุยกันถึงลูกเขา
เหนื่อยเหนื่อยอยู่กับอีผีบ้านเนี่ยเหนื่อยเนอะ

แต่ที่รู้เนี่ยไม่ใช่รถเมย์ที่พูดถึงว่าท้องเนี่ย

จริตนะเวลาจะอีเนี่ยอี
นิสัยชอบโยนระเบิดแล้วไป ที่หลังไม่ต้องนอนนะเย็นๆน่ะ อืม
ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา